ได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันในพาเรทบันเทิงไทยรัฐบันเทิงกันแล้วนะคะ
วันนี้จะเจอกับใบตองรัชตะวันเช่นเคยค่ะ
อย่างคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
หลังจากที่ได้มีการยุบวงดนตรีศรีวิชัยโชว์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าคุณเอกชัยเองก็ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงาน
สืบสารศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดก็ได้มีการนั่งแท่นผู้กำกับครั้งแรกในชีวิต
ผลงานภาพยนตร์ที่ใช้ชื่อว่าเสิร์ชค่ะ
หลังจากเอกชัยศรีวิชัยนักร้องเสียงดีแดนสตอนะคะประกาศยุบวงศรีวิชัยโชว์เกือบ สอง ปีแล้ว
หลังจากสร้างความบันเทิงผ่านเสียงเพลงมายาวนานตลอด ยี่สิบ ปี
แต่นักร้องแดนใต้คนดังก็ไม่ได้ทิ้งวงการไปไหนค่ะ
ยังคงสร้างสรรค์ผลงานเพลงและสืบสารศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อต่างให้ผู้ชมทางบ้านได้ติดตามกัน
รวมถึงยังได้มาอัปเดตชีวิตหลังจากยุบวงศรีวิชัยโชว์
โดยเผยว่าหลังจากยุบวงก็มาลุยงานสร้างเอกชัยภัยศาลมโนรา
เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่
สืบสารศิลปะการแสดงพื้นเมืองอันงดงามของภาคใต้
รวมถึงต่อยอดผลงานภาพยนตร์เรื่องเสิร์ชนะคะ
ซึ่งเป็นการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต
เจ้าตัวภูมิใจมากที่ได้สร้างภาพยนตร์
เพื่อเป็นการเล่าเรื่องราวการแสดงของมโนราขึ้น
ในมุมที่เชื่อว่าไม่มีใครรู้มาก่อน
พร้อมกับสอดแทรกเรื่องความเชื่อความศรัทธา

ให้แฟนหนังไทยได้ชมกันอย่างครบรถ

แจ้งเกิดให้กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ประเดิมการแสดงบนจอเงินเป็นครั้งแรกกันอีกด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้ยุบวงไปเกือบสองปีแล้วเนาะ
ก็สิ่งที่ทำมาหนึ่งชิ้นก็คือการสร้างมโนราขึ้นมา
เป็นคอนเสิร์ตเอกชัยภัยศาลมโนรา
อีกหนึ่งคณะซึ่งก็กำลังเริ่มได้รับความนิยมจากภาคใต้

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องเสิร์ช
เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากว่า

วันหนึ่งได้นำเอา

ประเพณีจารีตปฏิบัติของคนภาคใต้
ออกมานำเสนออย่างเป็นสากล
พี่ไม่ได้ทำหนังเอาเอาเงิน
พี่ไม่ได้ทำหนังเพื่อที่จะกรอบโกยเอาเงิน
คือไม่ได้ถ้าอยากทำหนังอย่างนั้นก็ต้องทำหนังตามกระแส

เป็นหนังที่บ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์
ความเป็นตัวตนของวัฒนธรรมภาคใต้ แต่ผมไม่ได้คิดว่าเป็นเป็นแค่วัฒนธรรมของปากใต้วัฒนธรรมท้องถิ่น
ทุกอย่างมันเป็นทรัพย์สมบัติของชาติของแผ่นดิน